เรื่องหนุ่มที่ขี่เวสป้าสีเขียวเป็นนุ่มนักศึกษาแห่งหนึ่ง
อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปรากฏว่าเขาไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน
ทีนี้กำลังจะรีบกลับห้องเพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นมีเรียน
ก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์นั่นแหละเขาขี่แซงมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าพอเขาขี่แซงมอเตอร์ไซค์เขาโดนรุมทำร้ายโดนยำเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้นี่หน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ
มรุมหนึ่ง ใช่คุณดูดีๆไม่ใช่แค่สามมา เพิ่มอีก หนึ่งอะเป็นสี่รุมหนึ่ง เอ้า มา อีก
เห็นไหมคะ นี่คือหน้าร้านสะดวกซื้อที่ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ชายเขามากันสี่คนแล้วก็มีอาวุธด้วยนะมารุมทำร้าย
ผู้ชายที่ขี่เวสป้าเขียวเนี่ย ดูสิเขามือข้างหนึ่งก็ต้องจับไม่ให้รถล้ม ครับ
คือรักรถมากอะ ใช่แล้วก็ต้องพยายามป้องกันตัวเองด้วยอะค่ะ
คนเจ็บคนนี้คือนายอภิมุขแสงตุ้ยอายุ ยี่สิบสอง ปี ก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ย
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่เกิดเหตุเลยแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนสักเที่ยงคืนกว่า
ผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จะมุ่งหน้ามาทางถนนสันทรายหลวงแม่โจ้
คือผมเพิ่งไปกินเลี้ยงกับเพื่อนมา เพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยที่ตัวเมืองเชียงใหม่วันเกิดเพื่อนเขา
แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ขี่เวสป้ามาจะกลับบ้านใช้ความเร็วพอสมควรเลยแหละ
ที่รีบกลับเพราะว่าอะไรตอนเช้ามีเรียนไงตอนนั้นมันเที่ยงคืนกว่าแล้วก็ต้องรีบกลับไปนอนใช่ไหม
ทีนี้พอขี่ผ่านเทศบาลสันทรายหลวงก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาสองคัน
ผมเนี่ยเห็นแบบนั้นผมเลยขี่แซงไปไม่ ได้สนใจอะไรหรอก อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นนะกลุ่มวัยรุ่นสองคันนั้นเขาตะโกนด่าผม แล้วขี่ตามผมมา เอาหนังสติ๊กไล่ยิงคือโดนหัวผม โดนข้างลำตัวด้านขวา
ทีนี้พอเห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ยผมก็รีบหนีจนมาถึงนี่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วพอมาถึงหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นมันเกิดอะไรขึ้นคุณอภิมุกเล่าหน่อยค่ะ
อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ จอดรถจะเข้าไปหลบในเซเว่นนะครับ
แล้วคือผมหลบไม่ทันมัน คือเขามาจอดก่อนล้อมผมไว้ก่อน
เนี่ยจะเข้าไปหลบแต่ก็ไม่ทันดูสิคะเปิดแผลให้เราดูที่หัวไหล่ข้างซ้าย
แล้วก็มีที่หัวอีกเนี่ยนะซึ่งนักข่าวเราก็ถามนะ
น้องอภิมุกถามจริงน้องรู้จักวัยรุ่นนั้นไหมอะ
เขาบอกไม่เลยพี่ผมไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มวัยรุ่นที่เขามาทำร้ายผมเลย
น่าจะมาจากที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเขาไม่พอใจหรือเปล่า
ที่ผมอะขี่รถเร็วขี่แซงเขาเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ยามเหรอ เออไม่รู้อะ

คือเราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงไง
แต่ว่าพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกกับผู้สื่อข่าวนะ
บอกว่าตอนนี้ผมก็สั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สันทรายเนี่ยไปติดตามตัวกลุ่มคนร้าย
เป็นคนก่อเหตุแล้วคงได้ตัวเร็วนี้
คือที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนี้สี่คนไม่ใช่แค่สามคน

แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ที่บอกว่าขี่แซง
คือวัยรุ่นเขาเข้าใจว่าตัวผู้เสียหายเนี่ย
เบิ้ลใส่เขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ด้วยความที่เสียงรถมันจะดังนิดนึงอะไร
คือมันแม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลอะไรสมควรในการทำร้ายร่างกายคนอื่น
แต่ก็ไม่ควรจะเป็นเหตุผลที่มันเล็กน้อยขนาดนี้อยู่ดี

ขับประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ต้องแซงใครไปเรื่อยแบบนี้เหรอ?